เอาละค่ะคุณผู้ชมข่าวต่อไปต้องบอกว่า

เพราะเขาช่วยแชร์คลิปนี้จนกลายเป็นข่าว
แล้วก็ในที่สุดแล้ว
เจ้าของร้านเพชรกำลังจะได้ของคืน

เขาไปขโมยซองใส่จี้เพชร
ในร้านซ่อมแซมเครื่องประดับแถวดีโอสยาม
ล่าสุดเนี่ยนะคะเจ้าของร้านซ่อมนี้นะคะกำลังจะได้ของคืนแล้วด้วยค่ะ
นี่ฮะจังหวะหยิบเลยฮะ
นี่นะคะหลังจากที่ชาวเน็ตค่ะเขาช่วยกันแชร์คลิปนี้แหละค่ะ
เป็นคลิปเหตุการณ์ชายอายุประมาณสักประมาณห้าสิบปี
หยิบซองใส่จี้เพชรบนเคาน์เตอร์ในร้านเลเซอร์
เป็นร้านซ่อมแซมเครื่องประดับนะคะ
แถวดิโอสยามพราซ่าย่านวังบุรพาเขาเอาไปนะ
แล้วก็แหม่มโพดำเป็นคนแชร์คลิปนี้
แล้วก็ระบุข้อความแบบนี้บอกว่า
ลุงจอมฉกตบจี้เพชรครึ่งแสนจากร้าน
ต้องเวอเจอกล้องวงจรปิดเก็บทุกเม็ด
เจ้าของร้านวอนใครพบบุคคลในภาพ
วอนแจ้งเจ้าของเพชร
ฝากบอกว่าให้ช่วยแชร์หน่อยเผื่อเป็นญาติพี่น้อง

จะได้บอกจะได้เตือนให้เอาของมาคืน
ซึ่งของหายไปจากร้านก็เสียชื่อตัวเอง
เสียทรัพย์เสียทรัพย์สินที่มีคุณค่าทางจิตใจด้วย
ล่าสุดเนี่ยนะคะทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีค่ะ
ก็ติดต่อไปยังเจ้าของจี้เพชรแล้วนะคะ
ชื่อคุณไอซ์เล่าแบบนี้บอกว่า
ได้รับการติดต่อกลับจากญาติของคุณลุงแล้วนะคะ

หลังจากเพื่อนของลูกเขยของลุง
เห็นคลิปในสื่อสังคมออนไลน์แล้วก็ไปจำได้
ก็เลยพากันไปบอกภรรยาของลุง
ซึ่งให้ข้อมูลด้วยว่าลุงเนี่ยกำลังป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ครับ
คุณไอซ์เธอก็บอกว่าหลังจากที่ได้ของแล้วก็จะไม่เอาความอะไรกับลุงหรอกนะ
ขณะที่แฟนเพจแหม่มโพดำคนหนึ่งนะคะก็ให้ข้อมูลว่ารู้จักกับคุณลุงคนนี้นะคะ
เพราะว่าเคยทำงานส่งของแถวคลองถมด้วยกันเมื่อประมาณสัก สองสาม ปีก่อนค่ะ